ไปดูบรรยากาศหาเสียงกันหน่อยนะคะแน่นอนนี่คือ
หกวันสุดท้ายแล้ว ในการหาเสียงเพราะว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้คือวันเลือกตั้งใหญ่ อ่าใช่
ทุกคนนี่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจขอเสียงประชาชนโค้งสุดท้ายเลย
นี่พลเอกประยุจันโอชานะคะแคนดิเดตนายกพักรวมไทยสร้างชาติ
ปรับลุคแล้วค่ะพี่อุ๋ยยังไงฮะสวมกางเกงสีเทาอมเขียวขี้ม้ารองเท้าผ้าใบ
คล่องตัวไง เออ ไปขอเสียงประชาชนสองจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ปัตตานีนะคะ
นราธิวาสนี่ประชาชนมาต้อนรับกันเยอะเลยแล้วก็ขึ้นรถแห่รอบเมือง
ส่วนเวทีประสัยลานหน้าศาลหลักเมืองปัตตานีเนี่ยเขาบอกวันนี้ขอเป็นบังตู่นะ
รู้ว่าคนใต้เนี่ยรักใครรักจริงเพราะฉะนั้นรักจริงอย่าทิ้งตู่นะ
และขออย่าทำให้ใครมายุโยงให้เราแตกแยกกัน
ในการหาเสียงในครั้งนี้ มีหลายอย่างซึ่งดูไม่ชอบมาพากลใช่ไหม
เขาบอกว่าลูกไม่ต้องไม่ต้องไหว้พ่อแม่
ใช่หรือไม่ พ่อแม่ก็เจ็บปวด นะ
ก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงจนโตโตเสร็จมันไปเลย
ได้แน่นอน อ่าวันนี้เป็นบังตู่เหรอ เป็นบังตู่รักจริงอย่าทิ้งตู่นะว่าอย่างนี้ แล้วบอกวันเดียวกันเนี่ย รวมไทยสร้างชาติปล่อยคลิปมาด้วยนะคะ เป็นคลิปที่สะท้อนถึงสิ่งที่พูดบนเวทีปราศ คลิปอะไรฮะ

เหมือนเดิม จริงเหรอ นี่ ประเทศ ที่ ข้าราชการเกษียณยังหาเงินเลี้ยงชีพ นี่เหรอ

ย้ำว่าของรวมไทยสร้างชาติเพิ่งปล่อยออกมา

ที่สะท้อนในสิ่งที่ปราศัยอีกค่ะ
ประเทศที่ความเท่าเทียม

ก่อนอะ ผมไม่ได้เลือกพะโล้ ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ สังคมอารยะประชา นี่ฮะ คือหลายคนอะดูจนจบแล้วคลิปมันประมาณสองนาทีกว่าๆ
เกือบสามนาที แต่เนี่ย วินาทีนี้

คุณต้องการเปลี่ยนประเทศ

จากการเกณฑ์ทหาร บุกเข้ามาในพื้นที่ชายแดน
ทางการเตรียมอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน

เขาบอกว่าเนื้อหามันมีนัยยะ
ที่แบบเอ๊ะมันชิ่งไปโดนคำปราศัยของพักไหนสักพักนึงไหมนะ

เอาง่ายพูดเลยละกันหลายคนบอกนี่ชิ่งพักเก้าไกลใช่ไหม
เอาอย่างเรื่องยกเลิกเกณฑ์ เกณฑ์ทหารเนี่ย เขามาบอกแม่ แต่ก้าวไกลเขาบอกให้เกณฑ์ด้วยความสมัครใจ
คือเขาบอกว่ายกเลิกเกณฑ์แต่ไม่ได้ให้ยกเลิกทหาร
ไม่ได้ว่าไม่ให้มีทหารเลยก็เดี๋ยวรอฟังก้าวไกลเขาก็แล้วกัน
แล้วงานประจำอะทำให้ตายไงก็ไม่รวยห
แต่ถ้าในคลิปเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเขาก็ไม่ได้หมายถึงเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนหรอก
ไม่เขาแค่ทำเป็นเหมือนเป็นคลิป หาหาเสียงไหมคะ
หาเสียงนั่นแหละคลิปหาเสียงช่วงเลือกตั้งแต่เขาไม่ได้เอ่ยถึงพักไหนหรอก
รวมไทยสร้างชาติเขาไม่ได้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อพักไหน
แต่ว่าพอคนดูแล้วเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านึกถึงพักไหน

พี่ป้อมเหรอคะ วันนี้เป็นพี่ป้อมเนาะ

แคนดิเดตนายกพลังประชารัฐปราศัยเหมือนกันที่อำเภอพรมพิรามพิศนุโลกนะคะ
ก่อนปลาใสก็ต้องแน่นอนเอาเลิกเอาชัยกราบขอพรพระพุทธชินราช
แฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ทักทายกวักมือเรียกเด็กมาสวมกอดด้วยนี่เห็นไหม
ถามเด็กว่าเบอร์อะไรพอน้องตอบเบอร์เท่านั้นแหละ
หัวเราะชอบใจใหญ่เลยค่ะ เบอร์อะไรลูก สามสิบเจ็ด เบอร์ น้องบอกเบอร์หนึ่ง เบอร์สามสิบเจ็ด เบอร์อะไรลูก เบอร์หนึ่ง บิ๊กป้อมหัวเราะใหญ่เลย สามสิบเจ็ดสิลูก ตอบเสียงเบาเลยทีเดียวนะคะ ยังเด็กน้องไม่รู้ หนูยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก โอ้อ่าลุง
ไปดูก้าวไกลกันหน่อยค่ะคุณทิมพิธาแคนดิเดตนายก
พักเก้าไกลปราศัยลงใต้นะเพราะเขาเดินแบบเขากระจายดาวกระจายใช่ไหม

นครศรีธรรมราชค่ะปลาใสเสียงนี่เริ่มแหบแห้งแล้วนะ
แต่ประกาศชัดเจนเลยบอกว่า จะกลับ มาอีกครั้ง ในฐานะนายกแม่ น้ำ ตาปีสะอาดที่สุดประเทศไทยก็ลงไปไหว้มาแล้ว วันนี้มาเมืองคอนเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะสส เพราะครั้งหน้ากลับมา

การเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันของประเทศสูงเหลือเกิน
ไม่ใช่การเลือกตั้งของพิธา ไม่ใช่การเลือกตั้งของพรรคก้าวไกล
แต่คือการเลือกตั้งของคนทุกคน
และก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนรวมถึงผมด้วย
ในการเป็นกกตธรรมชาติ
ไม่ให้ใครมาปล้นชัยชนะของประชาชนไปอีกแล้ว

เสียงแหบจริงคือตอนนี้ก็เสียงแหบกันทุกพักแล้วนะฮะ

คือการหาเสียงเนี่ยจะหาเสียงได้ถึงหกโมงเย็นของวันเสาร์

นั่นคือเส้นตายสุดท้ายแล้ว

คุณอนุทินเล่นศักยันต์แล้วนะ เห็นไหม
อนุทินเบอร์เจ็ดพูดแล้วทำแต่เห็นข้างเลขเจ็ดไหมคะ
นี่คือก่อนขึ้นเวทีประสัยวงเวียนใหญ่นะใส่แจ็คเก็ตพักติดเสื้อหมายเลขเจ็ดลงยัน
บอกเป็นยันที่พระอาจารย์ตุ๋ยวัดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีที่นับถือมานานแล้วและมีชื่อเสียง
มีพุทธคุณช่วยกำจัดคนที่คิดไม่ดีมาเจิมให้ค่ะ
นี่เป็นไงมามาสายมูแล้วนะ นี่
ส่วนเพื่อไทยนะคะคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิ๊งค่ะ

ใช่ ก็บอกว่า ยึดโยงประชาชนไม่เอาสองปอแน่นอน
ซึ่งคุณอุ้งอิงเนี่ยก็บอกว่าก็ที่ตอบไปแล้วแล้วคนยังพูดเรื่องเดิมอยู่ก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของวาทกรรมแล้วก็เกมทางการเมืองอะแหละ
ส่วนสมการเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลจะเป็นไปได้ไหม
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละขึ้นอยู่กับคะแนน
คุณเศรษฐาก็เสริมบอกว่านโยบายต้องมาถกเถียงให้ชัดเจน เช่นการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่ง
นี่เขาออกเป็นอะไรกันออกเป็นภาพนิ่งกันเหรอ